คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เกี่ยวกับการทวงหนี้โหด
เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าแก๊งทวงหนี้เนี่ยเขาก็มากัน เจ็ดแปด คน
แล้วก็สวมหมวกไอ้โม่งขึ้นรถกระบะมา
มีพวกค้อนปอนเอ่ยมีไม้เบสบอลเอ่ยมีท่อเหล็ก
แล้วมาที่บ้านของลูกหนี้ค่ะ
แต่ตอนมาถึงเนี่ยนะไม่เจอลูกหนี้อยู่นะ
แล้วบ้านหลังนั้นมีทั้งผู้สูงอายุอยู่

ดูสิคะผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งมา
แล้วก็เอาพวกค้อนปอนไม้เบสบอลมาทุบประตู
คือทำลายข้าวของที่บ้านนะคะ
คืออันนี้เป็นบ้านของคนค้ำ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาค้ำประกันเงินกู้ให้กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อในเอ๊ะ
ค้ำไว้สามหมื่น ค่ะ ก็ไม่รู้หรอกว่าในเอ๊ะไปยืมมาที่ไหนอะไรยังไง
รู้แค่ว่าเอ๊ะเนี่ยไม่ใช้หนี้
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันเนี่ยมาทวงอยู่สองสามครั้ง
แต่ละครั้งนี้ก็ลักษณะขู่
แต่ว่าครั้งรอบล่าสุดที่มาเนี่ยมาถามหานายเอ๊ะอีก
พอบอกว่าไม่เจอไม่มีนายเอ๊ะไม่ได้อยู่ที่นี่

ไม่เหลือเลยจริงนะคะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยบ้านคนค้ำที่บอกเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปี
อยู่ที่ตรอกหลังวัดพระปฐมเจดีที่อำเภอเมืองนครปฐมนะคะ ครับ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดเที่ยงคืนสิบนาทีของวันที่ยี่สิบใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็เร่งสืบสวนคดีนี้
จนมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างแล้วก็ขอสารอนุมัติหมายจับ
ผู้ที่กระทำผิดได้ทั้งหมด ห้า คนนะคะ

ทีนี้ตำรวจก็มีการสนที่กำลังทหาร
ออกตามล่าหาตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะคะตามหมายสาร
จนติดตามจับกลุ่มตัวได้สามคน
คนที่จับได้เนี่ยคือนายคาทาวุฒิเนื่องมี
นายธนกฤษสิริชัยหรือว่าในเอ็กซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
อีกคนนึงเนี่ยก็คือนายธนาวุฒิเนื่องมีหรือว่านายทิวอายุสิบเก้าปี
คนที่รวบตัวได้เนี่ยนะคะเขาก็รับสารภาพว่าได้ร่วมกันก่อเหตุจริง
แต่หัวหน้าของแก๊งเขาเนี่ย คือนายอานนท์รุ่งเรืองหรือว่านายแซคอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยคือยังจับกลุ่มตัวในแซ็กไม่ได้
คนนี้จับได้เมื่อวาน ค่ะ ทีนี้จนล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
พ่อแม่ของนายแซคอานนท์เนี่ยนะก็พาลูกชายมาเลย มามอบตัวกับตำรวจ
พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะคะ
ตอนที่กำลังสอบสวนผู้ต้องหาสามคนที่จับกุมได้ก่อนหน้าค่ะ
พ่อแม่ของนายแซ็กก็พาลูกชายมามอบตัว ใช่ อ๋อให้พ่อแม่พามา
แล้วตอนไปทุบตีชาวบ้านเขาทำลายบ้านเขาไม่ให้พ่อแม่
ไม่ได้พาไป ไปทำเอง ไม่ต้องให้พ่อแม่พาไปใช่ไหม อ่า
ก็มาเดือดร้อนพ่อแม่ตอนหลังอีก เนี่ยแม่ก็พ่อแม่ก็คงเกลี้ยกล่อมอะ
นี่อายุก็ไม่ใช่น้อยนะยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย ใช่ ตอนที่พ่อแม่พามา
มาพบตำรวจเนี่ยนะคะในแซคเนี่ยก็รับสารภาพ
ว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงๆแล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่ได้ออกเงินกู้
ที่บุกเข้าไปทำรุนแรงแบบนี้ เพราะว่าในเอ๊ะลูกหนี้เนี่ยนะ
ขอยืมเงินไปสามหมื่นบาทแล้วไม่ได้มีการทำสัญญา
คือตอนที่ให้ยืมตอนแรกอะก็เพราะว่าเชื่อใจกันไงคะ แต่ตอนนั้นเนี่ย ครับ
ถึงแม้ไม่ได้ทำสัญญาเนี่ยให้มีคนค้ำประกันนะ
แต่ทีนี้พอยืมเงินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาทวงถามก็ผลัดตลอดนะคะ
ไม่ยอมคืน ก็เลยบุกไปที่บ้านหลังนี้ ทีนี้พอไปที่บ้านหลังเนี้ย
ก็ถามเอ๊ะอยู่ไหนเอ๊ะอยู่ไหนคนที่บ้านเนี่ยไม่มีใครพูดอะค่ะ
เดินหนีกันหมดเลย ก็เลยทำให้ในแซ็กเนี่ยโมโห
แล้วนายแซ็กก็ใจร้อนด้วยมีพวกไปด้วยก็เลยก่อเหตุขึ้น
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าตอนที่ผมลงมือทำไปแล้วเนี่ย
ผมรู้สึกผิด เลยยกโทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์โทรมาปรึกษาพ่อกับแม่
แล้วก็บอกว่าพ่อแม่พาผมมอบตัวหน่อย แล้วก็มีการขอโทษผู้เสียหายด้วย
อะเดี๋ยวฟังในแซคหน่อยนะคะ
ทุกท่านครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ครับเราก็โมโห เรื่องเงินนะครับเรายื่นไปครับผมไม่ได้มีเจตนาที่
ปล่อยเงินกู้เป็นระบบอะไร แต่แค่ว่าเหมือนยืมยืมกันครับยืมเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่มาใช้เลย คือเงินของผมผมก็รู้สึกว่า
ผมนะผมเดือดร้อน แล้วคุณเอาเงินไปทำไมคุณไม่ใช้ผมเลย ผมคุณคือผมก็บันดาลโทสะครับ ขออยากขอโทษทุกทุกทุกทุกทุกฝ่าย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจมีการสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็นำตัวผู้ต้องหาแปลว่าตอนนี้มีสี่คนแล้ว
เพราะว่าสามคนแรกที่จับได้เมื่อวานนี้คือในท็อปในเอ็กซ์ในทิว
แล้วก็ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายก็คือในแซค
ก็นำทั้งสี่คนนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุ
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาทราบข่าวเนี่ยเขาก็โอ้โหมาดูการทำแผนเป็นจำนวนมากเลย
มาตอนเที่ยงคืนมายามวิการแล้วก็ทำลายข้าวของหมดเลยนะคะ
ว่าตอนนี้ยังมีผู้ต้องหาที่สารออกหมายจับอีกหนึ่งคน
แล้วก็ที่สาวไปถึงอีกหนึ่งคนที่จะต้องขออนุมัติหมายสาร
จับกลุ่มเพิ่มเติม แปลว่ารวมทั้งหมดเนี่ย
จับได้แล้วสี่รวมทั้งหมดมีหกคน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวคนที่เหลือนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของในตีด้วย
ในตีหรือว่านายเอกชัยแทร่เตียวเนี่ย
คือเขาบอกว่านายตีเนี่ยนะสนิทกับนายแซค
ก็เลยผันตัวจากช่างซ่อมมาเป็นผู้ค้า

ทีนี้ก็มาทำธุรกิจนะคะค้ารถด้วยกัน
แล้วทีนี้คืนก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
กลุ่มพวกนี้ไปนั่งอยู่ในร้านของในตี
คนก็เลยเอ๊ะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นแก๊งเดียวกันขบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็มีการสอบสวนแล้ว
ปรากฏว่าในตีเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดที่จับกุมได้เนี่ย
ทำงานอยู่ในร้านของนาย ตี ก็มีการเชิญมาสอบสวนนะคะ ทิว ทิวทิว
คือไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
แต่พอมาสอบสวนแล้วตำรวจไม่พบการกระทำความผิด
ก็ปล่อยตัวไปแล้วก็หลังจากนี้
ตำรวจบอกว่ายังจะต้องสอบต่อนะยังต้องสืบต่อ
ว่าจะมีใครที่ร่วมขบวนการอีกไหมที่เป็นในทุน
แล้วตำรวจบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าสื่อไปพบเนี่ย
จะดำเนินคดีทุกรายนะคะ อ่าก็ต้องเอาให้ชัดอะ
ใช่ไหมว่าผมแค่ให้เขายืมเงิน
ไม่ได้เป็นแก๊งเงินกู้อะไรเลยเนี่ยอันนี้มันจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมมันจริงหรือเปล่าถ้าไม่ได้เป็นแก๊งเงินกู้อะไรเลยเนี่ย
โอ้โหคุณจะมีสมัครพักพวกแบบนี้แล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้
ไล่ตามทวงเขาทำลายเขาแบบนี้เหรอค่ะสวมหมวกไอ้โม่งไปอย่างเงี้ย
อาวุธมากันไม้เบสบอลเออท่อเหล็กแบบเนี้ย อ่า